มีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปล่อซื้อยาเสพติด
สายของตำรวจก็ไปถึงตรงจุดที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ผู้ต้องหากลุ่มยาเสพติดก็เอายาเสพติดมาส่ง
ส่งงงส่งเงินอะไรพวกนี้นะฮะสุดท้ายผู้ต้องหาไหวตัวทันนะ
คนร้ายไหวตัวทันยิงใส่สายของตำรวจนะฮะ

หัก เออ กระสุนฝังในกันหนึ่ง เออไปไปไปไปไปมาขึ้นมาขึ้นขึ้น

นี่เป็นสายของตำรวจนะฮะไปล่อซื้อยาเสพติดนะครับ
โดนยิงใส่ตามลำตัวเข้าไปสี่นัดบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ล่อซื้อยาเสพติดจากแก๊งค้ายานะครับทุกผู้ชมครับ
คือพอช่วยเหลือสายตำรวจออกมาได้เนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปที่บ้านหลังนี้ที่มาล่อซื้อยาเสพติดนะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะครับหลังเนี่ยมีคนร้ายเป็นแก๊งค้ายาเสพติดอยู่เจ็ดคนนะฮะ

ห้า
เอามาเฮ้ยยกมือขึ้น เออยกมือขึ้น
ออกมาออกมา ถ้าสู้กูยิง

มีอยู่เจ็ดนะฮะหนีไปห้ามามอบตัวสองนะครับ
คือคนที่มอบตัวเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการค้าขายยาเสพติด
ไม่ได้เป็นแก๊งค้ายาเขามานั่งดื่มเหล้า
ส่วนที่เหลืออีกห้าเนี่ยหลบหนีไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่สิบสามตะบนทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสเกต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาสายตำรวจนะฮะไปล่อซื้อยาเสพติดนะครับ
ขอซื้อ สองพัน เมตรราคา สี่หมื่น บาท
ผู้ต้องหาเนี่ยก็คือคนร้ายแก๊งค้ายาเนี่ย
นัดให้มาส่งยาบ้ามารับมาส่งกันตรงหน้าบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ทีแรกเนี่ยนัดในบ้าน นะพอสายของตำรวจที่ถูกยิงมาถึงนะครับกำลังจะเดินเข้าไปในบ้าน ไอ้แก๊งค้ายามันบอกว่าไม่ต้องเดินเข้ามาเดี๋ยวเอาออกไปให้นะฮะ พอเดินมาถึงแล้วก็ส่งยาบ้าไปให้ได้เงินมาแล้ว สายของตำรวจก็ทำสัญญาณให้อืม ค่ะ กับตำรวจที่รออยู่เพื่อจะให้มาจับกลุ่มแต่จังหวะนั้นคนร้ายมันไหวตัวฮะ
ปืนขึ้นมานะครับเป็นปืนจุดสามแปดนะครับยิงใส่สายลับของตำรวจสี่นัดนะฮะกระสุนก็เข้าตามลำตัวเนี่ยฮะบาดเจ็บสาหัสนะครับก่อนที่จะมีส่วนหนึ่งที่วิ่งเข้าไปในบ้านแล้วก็วิ่งเข้าป่ามันสำปะหลังไปตำรวจพยายามไล่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่ามันยิงใส่มาอีกสามนัด นะแล้วก็คุมตัวได้สองคนนะฮะ ค่ะ ขยายผลจาก
มีสายลับคนเดียวครับ
ส่วนอาการของสายลับของเจ้าหน้าที่ตอนนี้ พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
เมื่อคืนนี้ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกันนะฮะ
ที่เหลือก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อไล่ติดตามจับกลุ่มตัวกลุ่มคนร้ายต่อ